วันนี้มีความคืบหน้าเกี่ยวกับกรณีของ
เรือเหาะครับที่ใช้ตรวจการในพื้นที่จังหวัดชายแดนทางภาคใต้

ได้สั่งยุติการใช้งานแล้ว

แต่ว่าก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงที่มาของการจัดซื้อ

ต้องมีใครรับผิดชอบไหมอย่างไร
มันผิดพลาดบกพร่องกันตรงไหนนะครับ

หมู่บ้านกระสุนตกก็ไปอยู่ที่ท่านอดีตพบทบ.
ปัจจุบันเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
พลเอกอนุพงศ์เผาจินดานะครับ

โดยบอกว่ากรณีที่กองทัพบกได้ปลด
ระหว่างการใช้งานเรือเหาะตรวจการ

ซึ่งถูกวิพากษ์วิจารณ์
เกี่ยวกับงบประมาณการจัดซื้อที่สูง
และประสิทธิภาพการใช้งานที่ไม่คุ้มค่า

แต่ย้ำว่ามูลค่าการจัดซื้อรวม

แบ่งเป็นราคาตัวกล้อง

ซึ่งขณะนี้ตัวกล้องยังสามารถ
ใช้การได้ดีเอาไปติดไว้กับแท่น
ส่วนอีกสองกล้องติดอยู่ที่เรือเหาะ

และโรงเก็บราคาอยู่ที่ประมาณ

ผู้สื่อข่าวก็ถามไปอีกนะคะว่าจะตรวจสอบได้ไหม

เกิดขึ้นหรือเปล่าท่านพลเอกอนุพงศ์ก็บอกว่า
ถ้ามีการร้องเรียนให้ตรวจสอบก็เห็นด้วยนะ
ตรวจสอบได้จะได้ไม่ต้องมาวิพากษ์วิจารณ์กันโดยไม่มีข้อมูล
การจัดซื้อเรือห่อจะเกิดขึ้นในสมัยที่ตัวเอง
ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกแต่พอตรวจสอบ
ก็ต้องไปดูว่าใครเกี่ยวข้องบ้างท่านบอกแบบนี้นะคะ
เพราะว่ามีตั้งแต่การรับของการทำสัญญา
ผู้ใช้งานท่านบอกว่ามันมีหลายภาคส่วน
ไม่ใช่ท่านคนเดียวที่สามารถตัดสินใจได้เลยท่านบอกแบบนี้
ท่านก็ย้ำว่าส่วนตัวพ้นตำแหน่งมานานแล้ว
ไม่มีอำนาจสั่งการในกองทัพบกได้แล้วก็บอกไม่ได้ว่า

ทำในรูปแบบไหนยังไงเพราะว่าช่วงของการจัดซื้อ
ตัวเองไม่ได้เป็นผู้พิจารณาโดยตรงเนี่ยค่ะ

มันไม่ได้นะคะแล้วก็เรียกร้องให้ทุกฝ่ายศึกษาข้อมูลให้ครบถ้
ก็จะเข้าใจโครงการจัดซื้อนี้ผิดไปทั้งหมด
อย่าใช้ความรู้ประเมินความคุ้มค่านะคะ ครับ
ก็มีเสียงเรียกร้องมาจากทางฝั่งของภาคการเมืองด้วยนะครับ
วันนี้มีการเรียกร้องจากนายจิรายุห่วงทรัพย์
รักษาการรองโฆษกภักดิ์เพื่อไทย
ขอให้สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินมาช่วยตรวจสอบเรื่องนี้
สรุปผลออกมาเพื่อเป็นบทเรียนของประเทศ
และใช้เป็นบรรทัศน์ในการจัดซื้ออาวุธยุทธโปรกรณ์
ว่ามีความจำเป็นหรือเหมาะสมกับสภาพการใช้งานตามภารกิจหรือไม่
นี่คือความคืบหน้าของเรื่องนี้ในวันนี้